มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ศรีสะเกดนะครับดาบตำรวจนายหนึ่งนะฮะ
ดาบตำรวจของสพกันทรลักษณ์นะครับ
มีปัญหากับพี่ชายเป็นพี่ชายแท้เลยนะ
มีปัญหากันแล้วเขาอ้างว่าตัวพี่ชายเนี่ยถือมีดวิ่งเข้ามา
ก็เลยต้องยิงออกไปเพื่อป้องกันตัวนะแต่พี่นี่เสียชีวิตนะฮะ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อว่านายรัศมีภูพวกอายุสี่สิบเจ็ดปีนะครับ
ถูกยิงด้วยปืนนะครับเป็นปืนสั้นเก้ามอมอ
กระสุนเข้าชายโครงด้านซ้ายหนึ่งนัด แล้วก็เสียชีวิตนะครับ
ผู้เจ็บเนี่ยทีแรกที่เจ็บเนี่ยนะฮะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลกันทรลักษณ์

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะครับในบ้านพักที่ตำบลหนองย่าลาด
อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสเกต
หลังจากเกิดเหตุนะครับทางภูมิกับการสพกันทรลักษณ์เจ้าของพื้นที่
ก็เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเลยนะครับ
ที่จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านชั้นเดียวจุดที่ยิงกันอยู่ข้างบ้าน
ตอนนั้นเนี่ยคนที่ก่อเหตุคือดาบตำรวจสุริยันภูพวก
อายุสี่สิบห้าปีซึ่งก็เป็นตำรวจสังกัดสพกันทรลักษณ์
ทำหน้าที่สายตรวจเดินเท้าแล้วก็เป็นน้องชายของผู้ถูกยิง
ก็ไม่ได้หนีไปไหนนะฮะก็ยืนรอมอบตัวอยู่นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวไว้เพื่อสอบสวนดำเนินคดี
นี่นะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้
ดาบสุริยันสารภาพอ้างว่าใช้ปืนยิงพี่ชายจริง
แต่บอกว่ามีปัญหากันแล้วตอนนั้นเนี่ย
พี่ชายพยายามที่จะใช้มีดขอวิ่งเข้ามาจะมาทำร้ายเขา
ก็เลยต้องตัดสินใจใช้ปืนยิงสวนเข้าไปเพื่อป้องกันตัว
ยิงใส่ไปหนึ่งนัด กระสุนเข้าชายโครงซ้ายของพี่ชาย
แล้วพี่ชายก็ล้มซุดลงซึ่งตัวเขาก็ไม่ได้หนีไปไหน
ก็ยืนรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้
เป็นการยิงเพื่อป้องกันตัวไม่อย่างนั้นเขาต้องถูกทำร้ายก่อน
เพราะพี่เนี่ยถือมีดขอตรงเข้ามาจะมาทำร้ายเขาก่อน
พนักงานสอบสวนก็รวบรวมหลักฐานนะครับแล้วก็สอบปากคำเอาไว้
ยึดปืนพก ขนาดเก้ามมที่ใช้ก่อเหตุเอาไว้ด้วย
แล้วก็มีมีดขอนี่นะฮะเป็นมีดขอที่ทางผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่า
ทางฝั่งผู้ตายเขาจะเอาเข้ามาฟัน
เหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับตำรวจสพกันทรลักษณ์วันนี้ได้นำตัวดาบตำรวจสุริยัน
ไปชี้จุดไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุนะครับ แล้วก็แจ้งข้อหาไว้แล้วนะครับ
คือฆ่าผู้อื่นถึงแก่ความตาย ก็ต้องดำเนินคดีนี่
คุณพัชรวรินพัชรปภานันทร์ผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับพบว่าบ้านหลังนี้
อยู่ในสวนนะครับมีรั้วรอบขอบชิด
วันนี้บ้านปิดเงียบนะฮะเพราะว่าทุกคนเนี่ยไปอยู่ที่วัดโนนม่วง จุดตั้งบำเพ็ญกุศลศพของนายรัศมีพี่ชายของดาบสุริยัน นี่คือบ้านหลังเกิดเหตุนะฮะ วันนี้ไม่

ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่บอกว่าบ่ายเมื่อวานนี้มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
แต่ที่ได้ยินไม่คิดว่าเป็นเสียงปืนนะครับ

ท่านบอกว่า ท่านเองก็อยู่ในฐานะผู้บังคับบัญชาของคนก่อเหตุด้วยนะ
ที่ผ่านมาเนี่ยทางดาบตำรวจสุริยันเขาก็มีอาการเครียด
แล้วก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพ แล้วมีปัญหาทางบ้านก็คือทะเลาะกับพี่ชายนี่แหละ
ทะเลาะกันบ่อย จนกระทั่งเมื่อวานนี้ก็มีเรื่องสลดเกิดขึ้นจนได้
ตอนนี้ควบคุมตัวแจ้งข้อหาแล้วก็ส่งตัวไปฝากขังที่ศาลแล้ว
ดาบสุริยันนะครับผู้ก่อเหตุนะครับ
ก็ มีการทะเลาะ วิวาทกับพี่ชายที่ บ้านพักนะครับ
ซึ่ง ฝ่ายพี่ชายก็มีการดื่ม สุรามืนเมาเป็นประจำนะตรงนี้เป็นประจำ
ส่วนดาบสุริยันก็
เป็นข้าราชการตำรวจครับปฏิบัติหน้าที่สายตรวจเดินเท้าธนาคารร้านทองก็ ไม่ค่อยสบาย
ทะเลาะกันแล้วก็มีการต่อสู้กันนะครับแล้วก็เกิดเหตุดังกล่าว
ในเบื้องต้นนะครับเราก็ได้สอบสวน

ทางภูมิกับการสพกันทรลักษณ์ก็เลยมีคำสั่งให้ดาบตำรวจสุริยันออกจากราชการไว้ก่อนนะครับ
เพราะถือว่าเป็นความผิดที่เกิดขึ้นชัดเจนนะฮะ
แจ้งข้อหาแล้วก็ดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วนะครับ
ส่วนที่อ้างว่าทำเพื่อป้องกันตัวอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะครับ
ก็ต้องไปพิสูจน์กันในชั้นศาลก็ไปชี้แจงแถลงไขแก้ความในชั้นศาลกันต่อไป